ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าคู่จริงได้แล้วหรือยังนะคะ

โอ้โหหวานกันเหลือเกินนะคุณผู้ชม คือก่อนหน้านี้เนี่ยพี่แบร์เขาก็ไปเซอร์ไพรส์ที่สนามบินตั้งแต่เช้ามืดใช่ไหม
ก็ได้โพสต์รูปคู่แต๊งกี้หวานที่สำคัญ

กันแต่ก็ส่งข้อความน่ารักถึงกันก่อนหน้านั้นหนุ่มแบรี่เนี่ย
บินขึ้นลงกรุงเทพเชียงใหม่เป็นว่าเล่น
เพื่อเทคแคร์น้องยายาในช่วงถ่ายละครอีกด้วยนะคะ
งานนี้ก็ทำเอาสาวยายายิ้มแก้มปริปลื้มปิ่มกับความน่ารักของพี่แบร์แบบสุดๆเลยล่ะค่ะ
พี่ณเดชน์มาส่งค่ะ ส่งมาตีสี่ใช่เช้ามากๆก็เลยรู้สึกแบบอ๋อ บอกเราก่อนหน้านี้ไหมคะว่า เขามาเซอร์ไพรส์ ไม่ค่ะ ใช่มา
เซอร์ไพรส์ทั้งคู่แบบทำงานแบบโอ้โหแบบไม่มีเวลาพักเลยจริง ๆ ก็รู้สึกดีใจ จริงๆหลายคนเขินไง
นั่งพิมพ์แล้วก็แบบอ่า no ลบลบลบลบปีนี้ก็แบบนั่งพิมพ์แล้วก็มองแล้วก็มองตั้งนานแล้วก็โอเค send ส่ง เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบโอ้โหเขา นะ บินมาหาเราเลยอะ หลายคนบอกว่าดู ดูดูทุ่มทุนอะไรอย่างเงี้ย หล่อมาก ก็เขาก็ ใส่ใจ รักมาก
ใจมากเขาเขาเป็นคนที่ใส่ใจอยู่แล้ว รักมากขึ้นไหมครับทำขนาดนี้ ของทั้งคู่ได้สักทีนึงนะคะแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างทั้งพฤติ

คู่เนี่ยมันเป็นไปในทิศทางไหนยังไงมันก็ถือ

ค่ะรอดูว่าจะผ่านเข้าดาวนับปี

กันเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงวาเลนไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี
หน้าคู่นี้หวานเวอร์ทะลุเบอร์แน่นอนนะคะ คนโสดจะตายเรียบแค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามโซเชียลมีเดีย

แล้วก็แม่แก้วดูแล้วกันนะคะว่าเดี๋ยว เขาจะไปเคาน์ดาวน์กันที่ไหนใช่ค่ะ
หรือว่าจะมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรช่วงวันวาเลนไทน์ที่คุณบอก